แน่นอนค่ะเอามาดูกันต่อกับเรื่องราวของนักล่า
คุณจะนึกถึงอะไรบ้างถ้าพูดถึงนักล่า

ใช่ถ้าเกิดตัวเล็กกว่าเสือ

มันก็เกินไปไงเอาประมาณกลางแล้วกัน

จะเตือนเลยว่าบางทีนักล่าก็เป็นนักล่ามือใหม่
ก็คงจะต้องอาศัยการฝึกบ้างนะจ๊ะ
โอ้นักล่ามือใหม่
มือใหม่หัดล่า ติดป้ายไว้หลังรถนะ ติด

ทนที่จะสามารถตะคุบเหยื่อได้

เดี๋ยวก็คงแอบมองแอบขำอยู่นี่แหละ

น้องคงโฟกัสคือแบบมุ่งมั่นตั้งใจมาก
ว่าเห็นนกฝูงนั้นกำลังจิกอาหารอยู่
จะต้องเข้าไปแล้ว ต้องตะคุบให้ได้แน่นอน
พุ่งไปอย่างแรงลืมดูว่าข้างหน้ามีเก้าอี้อยู่
โอ้หัวก็ไปติดเลย

คนถ่ายจังหวะดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวที่ฉันขอดูหน่อยสุดท้ายน้องก็หัวหลุดออกมานะ

ปลอดภัยแล้วฝึกใหม่น้องไม่เป็นไรนะ ธาตุแมวทั้งหลายคงจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ใช่แมวมันชอบทำอะไรเปิ่นโกะอย่างนี้เหมือนกันนะ
ดูแล้วก็มีรอยยิ้มกันไปนะสำหรับธาตุแมวนะคะ